มาดูที่เรื่องของเหตุแผ่นดินไหวกันก่อนนะครับ
เป็นเหตุแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสี่ บนเกาะสุมาตราของอินโดนีเซียนะครับ
ตอนนี้ล่าสุดนั้นส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึง ยี่สิบห้า รายนะครับ
แต่ว่าทางด้านของกู้ภัยยังคงเร่งค้นหาผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยของอินโดนีเซียเร่งค้นหาประชาชนจำนวนมากที่ยังคงติดอยู่ใต้ซากอาคารของบ้านเรือนที่พังถล่มลงมา
จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด หกจุดสี่ นอกชายฝั่งของเมืองบันดาอาเจ จังหวัดอาเจบนเกาะสุมาตราเหนือ
เมื่อเวลา ห้านาฬิกาสามนาทีตามเวลาในประเทศไทยครับ
สถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นของอินโดนีเซียรายงานว่า
ล่าสุดจำนวนของผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบห้า คน
มีผู้บาดเจ็บจำนวนมากครับในเมืองปีดีจยาแล้วก็เมืองบรรดาอาเจครับ
และก็มีผู้ติดอยู่ใต้ซากอาคารอีกหลายสิบคน
แผ่นดินไหวครั้งนี้จุดที่ได้รับความเสียหายหนักที่สุดคือเมืองปิดีจายาครับ
ห่างจากเมืองมันดาอาเจเมืองหลักของจังหวัดอาเจประมาณสามชั่วโมง
สภาพบ้านเมืองได้รับความเสียหายอย่างมาก
อาคารหลายสิบหลังพังถล่มลงมาจากแรงสั่นสะเทือน
ด้านสำนักงานจัดการภัยพิบัติแห่งชาติของอินโดนีเซียหรือ บี เอ็น พี ดี
เปิดเผยว่าแผ่นดินไหวในครั้งนี้รุนแรงครับ
ประชาชนพากันตื่นตนกตกใจวิ่งหนีออกมานอกอาคาร
โดยสำนักงานธรณีวิทยาจีโอไซแอนนะครับของออสเตรเลีย
ก็ประเมินว่าแรงสันสะเทือนรับรู้ได้ไกลถึงระยะทาง แปดร้อยสามสิบหก กิโลเมตร
และความเสียหายอาจจะส่งผลให้แผ่นดินไหวในครั้งนี้
กระจายไปรัศมีทั้งหมด หกสิบเจ็ด กิโลเมตรด้วยกันครับ
ล่าสุดสถานีโทรทัศน์เมโทรทีวีรายงานว่า
ประธานาธิบดี โจโควิโดโดนะครับก็เปิดเผยว่า
ผู้สื่อข่าวที่ทำเนียบประธานาธิบดีในกรุงจากาต้าระบุว่า
ได้รับรายงานเหตุโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นแล้ว
พร้อมสั่งการให้เจ้าหน้าที่จังหวัดอาเจ
ให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนครับ
เหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้ยังสามารถรับรู้ได้
ถึงแรงสันสะเทือนที่ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ
มาถึงที่ประเทศไทยทั้งที่พังงาภูเก็ตกระบี
แล้วก็จังหวัดตรังครับนายดำประมงกิจอายุสี่สิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นชาวไทยใหม่เป็นหมู่บ้านไทยใหญ่ใหม่นะครับ

ที่ตำบลรัศดาอำเภอเมืองภูเก็ตนะครับซึ่งเป็นชาวไทยใหญ่ก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ช่วงที่แผ่นดินไหวนั้นนั้นนอนหลับอยู่ภายในบ้านพักนะครับรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนจำนวนสองครั้ง
ต้องลุกขึ้นไปปิดเปิดโทรทัศน์ขึ้นมานะครับเพื่อรอดูติดตามข่าว
พร้อมทั้งรีบปลุกเพื่อนบ้าน ซึ่งพบว่ามีหลายคนนั้นรับรู้ได้ถึงแรงสั่นไหว จนต้องตื่นขึ้นมาได้เช่นเดียวกัน
แม้แผ่นดินไหวครั้งนี้จะมีความรุนแรงระดับหนึ่งนะครับ
แต่ก็ยังถือว่าไม่รุนแรงเท่ากับช่วงที่ผ่านมา
ชาวบ้านจึงไม่แตกตื่นมากแล้วก็ใช้ชีวิตกันตามปกติครับ